แต่ว่าเรื่องของสภาพจิตใจ
ของทั้งสิบสามคนที่ออกมาจากถ้ำเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขาออกมาและเราก็จะจบเหตุการณ์นี้ไป
มันต้องเป็นการดูแลอย่างต่อเนื่อง
ร่างกายและจิตใจของพวกเขานะครับ
โดยผู้มนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น
บอกว่าหลังจากที่นำเด็กออกจากถ้ำแล้ว
จะต้องไม่ให้เด็กจมอยู่กับโซเชียล
ที่อาจจะมีทั้งคนชื่นชมและซ้ำเติม

สิ่งที่เราโพสต์กันไปสิ่งที่เราเสนอกันไปในโลกโซเชียลคุณ
มันไม่ได้หายไปไหนมันก็ยังคงอยู่ในโลกโซเชียล
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะย้อนกลับไปดู

แล้วคิดดูสิถ้าเกิดว่าทั้งสิบสามคนเขาออกมา

นั่นแหละคุณหมอเลยบอกป้องกันไว้ตั้งแต่ตอนนี้แหละ